ให้รัฐบาลรู้ว่าคุณนั่งในห้องแอร์แล้วตัดสินใจอะไรไปเนี่ยคุณไม่เคยฟังเสียงของพวกเราเลย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ต้องจัดเรื่องนี้หน่อยนะคะ
จริงแล้วเนี่ยทาง กลุ่มคนคัดค้านโครงการที่จะเกิดขึ้น
ที่อำเภอจนะจังหวัดสงขลาเนี่ยมีหลายต่อหลายครั้งที่รวมตัวกัน
แล้วก็มาที่กรุงเทพนะคะแม้กระทั่งในพื้นที่เองก็ตาม
เป็นโครงการที่จริงลากมาหลายปีแล้วเหมือนกันนะคะ
แล้วก็ถ้าเราเราจะนึกถึงลักษณะของความไม่ลงรอยหรือว่าเห็นไม่ตรงกันเนี่ย
คล้ายกับหลายโครงการที่เกิดขึ้นในแทบจะทุกรัฐบาลที่ผ่านมานะคะ
ก็คือว่าไปเกิดอะไรตรงบ้านเกิดเขาข้างบ้านเกิดเขาในท้องถิ่นเขา
เขาต้องมีส่วนร่วมคือรูปแบบเป็นเหมือนกันเลยค่ะ
แล้วก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการนะคะซึ่งเป็นโครงการใหญ่
ซึ่งจะเกิดขึ้นที่จังหวัดสงขลาในพื้นที่สามตำบลของอำเภอจนะนะคะ
ซึ่งโครงการเนี่ยถ้าที่ฉันพูดแบบชาวบ้านเลยนะคะ
ก็คือว่าพื้นที่ตรงนั้นชาวบ้านไม่เห็นด้วยว่าจะให้เป็นนิคมอุตสาหกรรม
ให้มีอุตสาหกรรมให้มีลักษณะของการเปลี่ยนแปลงพื้นที่จากเดิม
ซึ่งเป็นพื้นที่สีเขียวแต่ทีนี้พอมีหน่วยงานคือมีมติครม.นะคะ
แล้วก็มีหน่วยงานมีคนรับผิดชอบเข้าไปต้องดำเนินโครงการเนี่ย
มันก็เลยกลายเป็นว่าตกลงแล้วทำไมถึงเกิดเรื่องนี้ขึ้น
ก็ไปผัวพันทั้งกับหน่วยงานรัฐซึ่งได้รับมอบหมายให้ดูแล
แล้วก็ไปตั้งคำถามกับมีเอกชนที่ได้ผลประโยชน์ไหม
หรือแม้กระทั่งคนในสภา คนในรัฐบาลได้ประโยชน์จากโครงการที่ว่านี้หรือเปล่า
จนกระทั่งอันนี้แบบย่อเลยนะคะคือย่อมาจนกระทั่งภาพที่คุณผู้ชมเห็นรอบล่าสุด
เกิดขึ้นเมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาวันที่สิบค่ะ
ตรงหน้าคอนเทนเนอร์ถ้าคุณผู้ชมเห็นนะคะ
เราก็จะเห็นภาพที่มีการละหมาดของพี่น้องที่ขึ้นมาที่จะทวงถามเรื่องนี้ของจนะนั่นแหละค่ะ
ก็คือใช้พื้นที่ตรงบริเวณหน้าตู้คอนเทนเนอร์ซึ่งตั้งใจที่จะกั้นไว้ในกรณีการมีการชุมนุมในพื้นที่ส่วนกลาง
ก็พูดเรื่องของจนะไปเลยทีนี้จุดเปลี่ยนเกิดขึ้น วันนี้ค่ะนะคะ
คือจริงๆแล้วมีคนของรัฐบาลลงไปคุยรอบล่าสุดเนี่ยแต่ว่าเรียนใช้คำว่าคุยกันสำเร็จแบบว่าคุยกันสำเร็จเฉพาะหน้าคือว่าเดี๋ยวรัฐบาลจะชะลอโครงการไปก่อน
ตามข้อเรียกร้องแล้วเดี๋ยวคุยกันตามกลไกที่ชาวบ้านรวมตัวกันเสนอวันนี้สองท่านจะเล่าให้ละเอียดกว่านี้ว่าตกลงอันนี้แปลว่าเท่ากับว่าคุยกันจบแล้วไหมอ่า
เดี๋ยวเรากลับบ้านเราแล้วนะรัฐบาลเขารับฟังแล้วเขาชะลอแล้วหรือชาวบ้านต้องการอะไรมากกว่านี้วันนี้สองท่านนะคะเป็นตัวแทนคุยกันกับดิฉันในขณะที่ตัวแทนบางส่วนยังอยู่ในในแง่ของการทำงานกับรัฐบาลอยู่นะคะเพราะว่าต้องมีเอกสารลายลักษณ์อักษรแล้วก็เซ็นร่วมกันจะได้ไม่มีใครบิดพลิ้วอีกนะคะสองท่านในรายการวันนี้นะคะท่านแรกค่ะท่านแรกคือคุณรุ่งเรืองรมัญยะระหมัญยะนะคะแต่ว่าขอเรียกในรายการซึ่ง ตัวบางเองบอกว่าเรียกแบบนี้ดีกว่านะคะหรือว่าบางนี
นะคะผู้ประสานงานเครือข่ายจนะรักถิ่นอีกหนึ่งท่านนะคะครูเฉมหรือว่าคุณไวนีสอุค่ะเป็นตัวแทนชาวบ้านอำเภอจะนะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะสวัสดีค่ะ เราได้ยินเรื่องของจะนะจะนะจะนะจะนะจะนะเนี่ย จะอยู่หลายรอบนะคะจนกระทั่งรอบล่าสุดคือรอบล่าสุดสามารถจะบอกได้ไหมคะเรียนถามบางนีหรือว่าครูเฉมก่อนดีอะบางนีก่อนละกัน

เราไม่มีทางออกให้กับเขาอันนี้คือชาวบ้านเสนอทางออกว่าถ้าคุณคิดจะทำโครงการนี้ต่อ
ใช่ใช่ครับถูกต้องเลยคือเราพยายามบอกตลอดเลยว่าจนะของเราเนี่ย
มันควรจะเป็นแหล่งผลิตอาหารของคนสงขลาและอาเซียน ทีนี้เนี่ยเมื่อเมื่อ อ่า
ทางรัฐบาลหรือว่านายทุนหรือว่าสอบตอะไรก็แล้วแต่เนี่ย อ่าเริ่มต้นโครงการเนี่ย
คือ พอชาวบ้านเห็นรู้สึกว่าเอ๊ะ มันแปลกๆอะโครงการนี้คือโครงการมันใหญ่มาก
อืมแล้วทีนี้โครงการมันก็เดินมาตลอดเลยมันไม่มีทีท่าว่าจะหยุด อ่า ค่ะ
แม้แต่ไม่ว่าชาวบ้านจะเรียกร้องยังไงพยายามที่จะบอกสาธารณะว่า
พื้นที่ตรงเนี้ยมันมีความอุดมสมบูรณ์อยู่นะอืม
เราก็พยายามที่จะบอกหน่วยงานของรัฐเช่นทางจังหวัด
แล้วก็มีอยู่สองครั้งสามครั้งที่ขึ้นขึ้นมากรุงเทพเนี่ย
แต่เราขึ้นมาแค่สองสามคนเป็นตัวแทนขึ้นมา
เพื่อที่จะมาบอกว่าเฮ้ยคุณทำผิดขั้นตอนอย่างนู้นอย่างนี้
แต่ปรากฏว่าเมื่อเรากลับไปเนี่ยเรามายื่นหนังสือแล้วเรากลับไป
เราไม่ได้อะไรเลยคือไม่มีใครส่งข่าวอะไรเลยว่า
สิ่งที่พวกเรายื่นหนังสือไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องผังเมือง
หรือว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่คืบหน้ามันไม่เคลื่อนเลย
ในฝั่งของชาวบ้านนะ แต่ปรากฏว่า อืมอืม
พอไปดูฝั่งของด้านนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยหรือฝั่งของที่สบตผลักดันอยู่เนี่ย
ก็กำลังเดินหน้าเดินหน้าตลอดไม่ว่าจะเป็นผังเมือง
ซึ่งผังเมืองเนี่ย เดี๋ยวผมก็ขอขอเท้าความเรื่องเรื่องผังเมืองนิดนึงนะครับ
ผังเมืองเนี่ยจริงจริงแล้วเนี่ยพวกเราเนี่ยทำกันมาตั้งแต่ปีห้าเจ็ด
ปีห้าเจ็ดเราจะทำคือมีชาวบ้านมีส่วนร่วม
โดยเฉพาะผมคนหนึ่งเนี่ยเป็นกรรมการกำกับผังเมืองอยู่ด้วย
แล้วทีนี้เนี่ยทำแล้วตกลงกันแล้วเสร็จแล้ว
ปรากฏว่าประกาศเมื่อปีห้าเก้าประกาศว่า ผังเมืองรวมสงขลาตอนนั้น
ผังเมืองรวมสงขลาเนี่ย พื้นที่ผังเมืองรวมสงขลาเนี่ย
ไม่ใช่ว่าพวกเราไม่ให้มีอุตสาหกรรมเลยนะ
มันจะมีบัญชีแนบท้ายว่าคุณสามารถสร้างอุตสาหกรรมได้
ซึ่งนี่คือนี่คือเป้าหมายหลักเลย
ถ้าสมมุติสรุปจากที่บังนีบอกมานะคุณผู้ชมคือเอางี้
คือทำข่าวมานานเนี่ยลักษณะแบบนี้เกิดบ่อย

เกิดได้กับทุกรัฐบาลนั่นแหละนะคะ
คือจะไปทำอะไรตรงบ้านเขาข้างบ้านเขาต้องถามเขาด้วย

มันควรจะมีประเมินกระทบสิ่งแวดล้อมระดับยุทธศาสตร์
ควรจะมีประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม
ควรจะมีประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ
คือเนี่ยค่ะไอ้ภาษาอังกฤษที่มาย่อเนี่ยสองสามตัวเนี่ย
คือขอให้ทำแบบนี้แล้วเดี๋ยวมันออกมาเองว่ามันได้ไม่ได้
แล้วคือที่ไม่เอาตอนนี้คือไม่ใช่ไม่เอาเลยศูนย์ใช่ไหมคะ
สรุปถูกนะไม่ใช่ไม่เอาเลยศูนย์แต่เอาเท่าที่เหมาะ
และ ไม่กระทบกับพื้นที่ซึ่งเดิมมาเป็นพื้นที่สีเขียว ใช่ไหมคะ ใช่ อ่าใช่
แหล่งอาหารแหละเนาะบางนีใช่ไหมคะพูดง่าย
ทีนี้เอาอย่างนี้ก่อนถามครูเฉียมอีกหนึ่งท่านค่ะ
คือนะตอนนี้ถ้าเอาตามข่าวก็คือว่าเอ๊ะเดี๋ยวฉันเห็นมีสองรอบ
มีทั้งมีทั้งคุณแรมโบ้เดี๋ยวฉันติดเรียกแรมโบ้นะคะ
ก็คือคุณสุพรคุณสุพรลงไปแล้วก็มีรัฐมนตรีธรรมนัฐลงไป

แล้วตอนนี้คือเอาเอาตอนรอบใครเป็นหลักคะตอนนี้
รอบของคุณธรรมนัสครับตอนนี้คือยึดหลักอันนั้นไว้ก่อน
ระดับความพอใจระดับหนึ่งครับผม อ่า
ซึ่งเท่ากับว่าตอนนี้เรียกว่าชะลอ

ชะลอและทบทวนกลับไปเริ่มศูนย์เหรอคะครู

คือหลายคนพยายามมองว่ากลุ่มคัดค้านเป็นกลุ่มที่ขัดขวางการพัฒนา
ไม่ต้องการความเจริญซึ่งเป็น วาธกรรมที่ถูกสร้างมาตลอดนะ

ที่เราได้เรียนรู้จากบทเรียน
คือที่จริงถ้าจะย้อนจะนะเป็นหนังหลายตอนนะครับ

อยู่มาก็มีชนะก็ดังไปการสลายการชุมนุมที่

ก็คือที่มาของพื้นที่สีม่วงตรงนี้เหมือนกันครับ

แต่วันนี้ พอมีสอบต นะครับผู้มีอำนาจ มากกว่าเดิมในพื้นที่ตรงนั้นนะครับ
ที่จะไปกำหนด การกำหนดโดยอ้างว่า เพื่อจะสร้างความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนี่แหละ
แต่นำวาทกรรมอันนี้มาสั่งเมืองเมืองต้นแบบอุตสาหกรรมจะนะ
โดยที่กระบวนการทั้งหมดเขาก็พยายามทำแบบว่าถ้าเราดูแบบพื้นๆแล้ว
อาจจะมองว่าเขาทำเวทีมาตลอด
ผมชอบอยู่คำหนึ่งเมื่อวานนะครับ
มีสสท่านหนึ่งนะครับขอไม่ออกนามว่าเขาว่าเป็นเวทีรีบทำ ไม่ใช่เป็นเวทีรับฟังนะครับ
รีบฟังต่างหาก จึงเกิดที่มาของคำว่าการเดินไปแบบเปลี่ยนผังเมืองผังเมืองแบบทันที
ครับผม คือจริงที่เราพูดถึงคุณผู้ชมเราเราอาจจะมีชื่อเรียกทั้งแบบขนาดใหญ่ขนาดเล็กแบ่งส่วนเรียกนะคะ
แต่ว่าคือเรียนขอใช้ใช้ความเข้าใจเดียวแบบแบบคนนอกพื้นที่นะคะครูขออนุญาตก็คือว่า
คือเราเข้าใจว่าตรงนั้นเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นพื้นที่อุตสาหกรรมอันนี้ความเข้าใจคนนอกก่อนนะ
แต่ว่าโอเคมันก็จะแบ่งในหลายหลายรูปแบบว่าจะทำอะไรบ้างในนั้นแต่เหตุที่เกิดที่จนะเนี่ยนะคะ
คือเรียนเห็นจากข่าวเนี่ยดูแล้วความไม่ค่อยลงรอยกันกับหน่วยงานรัฐบาลเนี่ย
จะพุ่งไปที่สอบตเป็นหลักก็คือศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ดิฉัน ครับผม
เข้าใจภาพนี้ถูกไหมคะว่าส่วนใหญ่ชาวบ้านจะไม่ไม่ค่อยลงรอยกับงานของสอบตที่ทำโครงการนี้

ถูกใช่ไหมคะบางนีคือคือเพราะอะไรคะคือเวทีอย่างที่ครูเฉมบอกเหรอหรือไง
ก็มันมันมันจะอย่างนี้นะครับคือ คือพอพอพอสอบตรับรับงานนี้รับงานผลักดันโครงการนิคมอุตสาหกรรมนะครับ
ก็เมื่อรับงานเสร็จเนี่ยก็จะมีการจัดเวทีสามสิบเวทีแล้วก็จัดแบบไม่มีส่วนร่วม สามสิบเวทีสามตำบล
แล้วก็จัดเวทีวันหนึ่งเนี่ยสองเวทีสามเวที ครับการจะตัดสินใจกับชาวบ้านแต่จัดเวทีเนี่ยวันหนึ่งอะสองสามเวทีแล้วชาวบ้านจะเข้าใจได้ยังไง
คือหมายถึงว่าครูเฉมขอขอครูเฉมอีกเสียงหนึ่งที่บอกว่าสองสามเวทีต่อวันนี่คือคือชาวบ้านย้ายย้ายไปร่วมไม่ถูกหรือว่ายังไงคะ
คือกระบวนการมันทำได้ถ้าทำด้วยเงินแล้วมันทำได้ง่ายผมขอย้ำอย่างนั้นนะครับผมคนในพื้นที่นะครับอะไรก็ได้ที่มันเดินไปด้วยความไม่เข้าใจกันคือพยายามจะให้ได้มาอย่างเดียวมันทำได้ไม่ยากครับผมก็ทำได้
ขอขอขยายความนิดเดียวเดี๋ยวจะได้เดี๋ยวจะได้เข้าใจตรงกันคือถ้าทำด้วยเงินแปลว่าอะไรคะ
หมายถึงว่าถ้าโครงการแล้วเรียกคนมาแล้วก็ลงชื่อแล้วรับเงินนี่มันทำได้ง่ายครับแบบนั้น คนในพื้นที่จะรู้ดีที่สุดแบบผมเข้าไปในเวทีเขาบ่อย ได้เรียนรู้กระบวนการต่างๆว่าที่มาของชื่อที่ถูกอ้าง เป็นกระบวนการที่ขาดความชอบธรรมโดยสิ้นเชิงครับผมการันตีได้เลย อืม
แต่เป็นคนในพื้นที่ใช่ไหม แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าว่าว่าเขาลง เสียงให้เพราะอะไร คนในพื้นที่ คือวัน
วันนี้เราอยากเห็นสอบตเปิดกว้าง ถ้าคุณอยากคิดทำเวทีคุณเชิญผมไปสิครับ ไปให้ข้อมูล

มาเป็นหลายร้อยนะครับผมคุณทำอย่างนี้
คุณกำลังจะแสดงออกว่านี่หรือครับความชอบธรรมที่คุณจะทำ
งั้นลองแย้งคือแต่จริงเสียงของคนที่เอาโครงการนี้
เห็นด้วยก็มีถูกไหมคะครูเข็ม อ้าวคืออย่างเงี้ย ครับไม่ปฏิเสธครับ
ก็จะเห็นแบบนี้ตลอดเลยไม่ว่าจะเป็นโครงการอะไรในในวาระรัฐบาลยุค
ใดก็แล้วแต่แล้วครูเฉียมจะบอกว่าเสียงเหล่านั้นเขาไม่เห็นด้วยหรือว่า
เป็นเสียงที่มันไม่บริสุทธิ์ได้ไงคะ คือถ้าเราจะยอมรับแค่เสียงอย่างเดียวโดย
ข้อมูลคุณชอบทำจริง มีความเสมอภาคความเท่าเทียมที่จะพูดคุยกันบนเวที
โอเคครับเรามาคุยกันใหม่ แต่วันนี้กระบวนการที่ทำมาตั้งแต่ต้น
ในระยะเวลาที่การจัดทำพิธีที่ผ่านมาทั้งหมด คนในพื้นที่เขาก็จะ
ถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งก็ถูกแบบอย่าใช้คำว่าจัดตั้งนะครับ
เชิญไปจัดตั้ง มีการเชิญเรียนเชิญคนโน้นคนนี้มานะครับ
รับเงินไปห้าร้อยบาท ใช้เวลาสองชั่วโมงรับเงินไปหนึ่งพันบาท
แล้วแต่ระดับคนที่เข้าไปรับฟังความคิดเห็น
ครูเฉมถ้าสมมุติเอ่อฉันคนนอกพื้นที่แล้วแล้วลองถามทาง
ก็ชัดเจนนะคะคือทางฝั่งผู้ค้าน
คือตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นหน่วยงานรัฐบาลที่จากข่าวคือ
ทางฝั่งคนค้านไม่อยากคุยด้วยแล้วคือสอบตที่ฉันสรุปถูกไหมคะ

คือยังคงให้มีหน่วยงานรัฐประสานงานกับกลุ่มชาวบ้านนี่แหละ
แล้วก็ทำโครงการนี้ร่วมกันต่อไปแม้ว่าจะชะลอ
แต่ไม่เอาสอบตแล้วเรียนสรุปถูกไหม

ขอท่านละหนึ่งหัวข้อคือที่ไม่เอาสบตเพราะอะไรครับ
เพราะว่าเดี๋ยวดิฉันจะคุยกับปฏิบัติหน้าที่รองเลขาธิการสอบต.
เอาครูเสมก่อนคือที่ไม่ไม่เอาสอบตแล้วเพราะอะไรคะ
ถือว่าไม่เป็นกลางครับแล้วก็ผมไม่ไว้ใจกับกระบวนการของท่านครับ
กระบวนการสร้างความชอบทำต้องไม่ใช่รูปแบบที่ผ่านมาครับผม
มาทางบังนี้ค่ะที่ไม่เอาสอบตแล้วเพราะอะไรคะสำหรับกลุ่มคนค้าน
ก็ไม่เป็นกลาง ไม่เป็นกลางแล้วก็ ใช้เงินเยอะในการจัดทำเวทีแต่ละเวที
แล้วก็เร่งรีบในแต่ละทีแล้วก็บิดเบือนข้อมูล
แล้วก็ ให้ จัดการจัดเวทีแต่ละเวทีเนี่ยคือเอาบุคคลที่ไม่มีความรู้มา พูดในเวที
อืมเอาอย่างนี้นะคะเดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะคุยกับรองเลขาธิการสอบตนะคะ
ซึ่งจริงแล้วถ้าถ้าเราไม่ได้ดูจากข่าวนี้นะคะแต่ว่าเราลงไปดูตามเพจเราลงไปดูตามเพจ
โดยเฉพาะเพจของที่เป็นกลุ่มคนในพื้นที่กลุ่มคนที่ค้านหรือใดก็แล้วแต่
เราจะเห็นว่าเรื่องจนะเป็นเรื่องที่ใหญ่มากนะคะเป็นเรื่องที่ชนกัน ในทางความคิดในใหญ่มากๆ
แต่การชะลอครั้งนี้จะเป็นการชะลอเพื่อตั้งหลักกันใหม่ได้ไหม
หรือว่านี่คือความท้าทายว่าความจริงใจของรัฐบาลเนี่ยตกลงเอาแค่ชะลอเดี๋ยวแอบกลับมาใหม่ไหม
หรือตั้งใจชะลอแล้วเดินหน้าร่วมกันใหม่จริงสักครู่ค่ะ

ธรรมนัฐลงไปเนี่ยนะตอนนี้ก็คือจะมีการชะลอโครงการออกไป
ก่อนนะคะแล้วก็จะมีการไปลงพื้นที่ในวันที่สิบหก

แต่ว่าเบื้องต้นถ้าเราฟังจริงถ้าเราตามข่าวนี้
จะเห็นได้ว่ามีการเอ่ยถึงสอบต ทุกครั้งนะคะ
แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ที่ทั้งสองท่านบอกก็คือ
ดูจะมีปัญหากับการทำงานของสอบต.
ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการในการรับผิดชอบเรื่องนี้

ในฐานะที่ปฏิบัติหน้าที่รองเลขาธิการสอบตหรือว่าศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ
รองศาสตราจารย์ดรบดินทร์รัศมีเทศค่ะ รองเลขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ ค่ะ

สอบตเนี่ยเป็นหน่วยงานพัฒนานะครับในพื้นที่
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าโดยหลักทฤษฎีก็ต้องสบตเป็นหลัก
นะครับ ค่ะแล้วการที่มีการชะลอออกไปแล้วเดี๋ยวรัฐมนตรีจะไปลงพื้นที่
ลักษณะแบบนี้เนี่ยคือก็ยังก็ยังเป็นสอบตเป็นหลักแต่
เพียงแต่ว่าส่วนกลางลงไปช่วยสอบตเหรอคะ
คือคืออย่างนี้นะครับตอนนี้คือเนื่องจากท่านรัฐมนตรี
ท่านไปคุยนะครับกับทางฝ่ายที่
เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่เราก็รอรออยู่ก็คือเราก็รอดูว่าการที่เดี๋ยวจะมีการประชุมเกิดขึ้นนะครับ หลังจากนี้นะครับ ว่าเราจะมีทิศทางแนวทางอย่างไร
แต่แต่ต้องเข้าใจนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่สบตทำเนี่ยนะครับมีเป้าหมายเดียวกันนะครับกับทุกๆคนก็คือพัฒนาพื้นที่
ชายแดนใต้เนี่ยครับให้มีชีวิตให้ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ซึ่งเราก็เน้นประชาชนในพื้นที่เป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ทำตามอะไรทุกอย่างที่เราทำมาในอดีตที่ผ่านมาเราก็ทำอยู่ในกรอบของกฎหมายกำหนดทั้งหมดนะครับค่ะ
ค่ะทีนี้ในส่วนของเอางี้นะคะคือทางฝั่งคนค้านเขามองสอบตว่าในเวทีต่างๆที่รับฟังความเห็นที่ผ่านมาเนี่ยคือเขาไม่ยอมรับผลการรับฟังแล้วเขาก็มองว่าวิธีการปฏิบัติของสอบตเนี่ยเขารับไม่ได้
เอางี้นะคะเรียนใช้คำว่าก็มีข้อกล่าวหาถึงเรื่องของการเกณฑ์คนบ้างมีเรื่องข้อกล่าวหาของการใช้เงินบ้างในแต่ละเวทีเนี่ยแล้วหลังจากนี้สอบตก็จะยังเป็นคนที่ทำเวทีหลังจากนี้ต่อไปเหรอคะ
คือคือคือตอนนี้นะครับคุณจอมขวัญเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับถ้าเรื่องสบตใช้เงินไปจ้างคนอะไรทำนองนี้นะครับก็ต้องเข้าใจก่อน ว่าจริงๆสบตเป็นหน่วยงานภาครัฐนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันตรวจสอบได้อยู่แล้วนะครับในประเด็นต่างๆเหล่า นี้นะครับถ้าจะมีจ้างคนนะครับก็อาจจะเป็นไปได้ในแง่ของจ้างคนช่วยงานคนทำงานซึ่งเป็นกลไกปกติของภาครัฐนะครับให้เจ้าหน้าที่หรือว่าคนค่ะ ค่ะ อืม ที่มาทำงานเท่านั้นนะครับถ้าเป็นส่วนสบตนะครับในส่วน อื่นๆเนี่ยนะครับสบตคือประเด็นก็คือว่าเนื่องจากเนื่องจากงานต่างๆสบตเนี่ย ค่ะ
งานภาครัฐรับรับนโยบายมาจากภาครัฐเพราะฉะนั้นถ้าภาครัฐมีนโยบาย ที่จะชะลอเราก็ต้องชะลอนะครับแต่คำถามต่อไปที่บอกว่าแล้วสบตจะจะลงไปเป็นคนดำเนินการต่อไปหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูนโยบายว่าจะให้สบต ทำต่อหรือไม่แต่ต้องเข้าใจว่า สิ่งต่างๆที่บอก อย่างที่ผู้ที่เห็นคัดค้านเนี่ยนะครับ

ไหมคะว่าทุกเวทีที่ผ่านมาหรือการทำงานที่ผ่านมาของสบตเกี่ยวกับที่ชนะเนี่ยยังยังใช้อยู่ไหมคะหรือจะเริ่มนับหนึ่งใหม่เลยคะ คือคืออันนี้ก็เรียนตรงๆนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะว่าไปเนี่ยนะครับ
กระบวนการทั้งหมดเนี่ยนะครับนะมันจะต้องอยู่ในยังเป็นอยู่อ่า
ที่สิ่งที่สบตทำเนี่ยคือการระดมความคิดเห็นนะครับ
เท่านั้นเองนะครับหลังจากนี้เนี่ยทุกอย่างในกระบวนการทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย
มันเป็นกระบวนการตามปกตินะครับเช่นแม้กระทั่งที่ที่หลายๆท่านกังวลเนี่ย
เรื่องการเปลี่ยนผังเมืองนะครับเปลี่ยนเปลี่ยนสีก็ดีนะครับ
การเปลี่ยนสีก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องแบบเปลี่ยนทั้งหมดนะครับจากสีเขียวเป็นสีม่วง
เพราะบางพื้นที่เนี่ยนะครับอย่างที่ทั้งสองท่านบอกเนี่ย
สีเขียวก็สามารถทำอุตสาหกรรมอะไรได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเปลี่ยนเท่าที่จำเป็นนะครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยกระบวนการตรงนี้เนี่ยมันเพิ่งจะเริ่มต้นเองนะครับ
สิ่งที่สบตทำมาก่อนหน้านี้ก็คือรับฟังความคิดเห็นนะครับ
และหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีกระบวนการตามปกตินะครับ
เราเราไม่ได้มาตัดตอนกระบวนการใดๆนะครับ
ถ้าสมมุติเอาตามแผนนะคะสมมุติว่าเดินหน้าต่อเนี่ยนะคะ
ยังมีอีกกี่เวทีที่สอบตต้องจัดเพื่อรับฟังความเห็นคะ
คือจริงตอนนี้สอบตไม่ต้องจัดรับฟังความคิดเห็นแล้วนะครับ
เพราะว่าเป็นกระบวนการตามปกติแล้วก็คือกระบวนการของกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับ
ในแง่ของการ เปลี่ยนเปลี่ยนผังทำนู่นทำนี่ อืม อืม
คือสบตเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นให้งานเกิดเท่านั้นเองนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยโอเคอาจจะมีความเข้าใจที่เห็นต่างกันบ้างนะครับ
แต่พี่ทั้งสองคนก็ก็เจอกันอยู่กับผมเนี่ยเราคุยกันได้นะครับ
เพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าจุดเป้าหมายของเราเนี่ยนะครับ
คืออย่าอย่ามองว่าสบตเนี่ย เขาเรียกเป็นเป็นผู้ร้ายแล้วกันนะครับ
คือเราเราพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ
อันไหนที่ไม่เข้าใจตรงกันก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยปรับกันไปนะครับ
เพราะจริงแล้วทั้งหมดทั้งปวงที่เราทำเนี่ยเรายึดประชาชนเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ

สิ่งที่สบตทำทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเราก็คือหรือรัฐบาลทำเนี่ย

มันก็มีทั้งฝ่ายที่สนับสนุนและฝ่ายที่คัดค้านนะครับ

รองเลขาคะคือถ้าถ้าเอาตามแผนนะคะ
ถ้าสมมุติไม่สะดุดเลยแล้วไม่มีการชะลอโครงการเลยเนี่ย
คือเรื่องนี้เนี่ยต้องเห็นเป็นรูปธรรม
หลังจากทำเวทีเสร็จแล้วแล้วก็เดินหน้าโครงการต่อไปเนี่ยมัน
มันต้องเริ่มเห็น แบบลงเสาเข็มกันเมื่อไหร่คะ
ถ้าพูดกันตรงเลยนะผมก็ว่าอีกหลายปีนะ

มันอีกหลายปีครับเพราะขั้นตอนอีกยาวไกลครับ
ค่ะซึ่งคือความเปลี่ยนแปลงณวันนี้เนี่ย
คือรอแค่การเจรจาที่จะเกิดขึ้นโดยมีร้อยเอกธรรมนัฐ
แล้วก็ฝั่งผู้คัดค้านอย่างเดียวเลยถูกไหมคะ
คือตอนนี้เราไม่รู้เลยว่าหลังจากนี้เอายังไง

แต่จะเริ่มนับหนึ่งเก้าด้วยกันอย่างไรเนี่ย

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับอย่างที่อย่างที่เรียนนะครับ
ว่าตอนนี้เนี่ยเราเราเป็นเราเป็นหน่วยงานภาครัฐที่ทำหน้าที่ปฏิบัตินะครับ

เพราะฉะนั้น เมื่อนโยบายมานะครับเราก็ดำเนินการต่อนะครับ
ถ้านโยบายเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนตามนโยบายทางที่ที่ส่งมาให้เรานะครับ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวยังไงเราจะเราจะถามในในรายการต่อนะคะ
ท่านรองเดี๋ยวเราจะคุยกับในรายการต่อว่าคือข้อเรียกร้องอย่างเป็นรูปธรรมเนี่ยคือ
นับหนึ่งใหม่เอาล่ะเหมือนกันตรงกันโดยถ้านะคะถ้ามีสอบตเอาไหม
หรือว่าก็รอผลประชุมอย่างไรนะคะ
แต่ว่าเบื้องต้นตอนนี้ทางรายการขอบคุณรองเลขาก่อนนะคะ

คุณผู้ชมคะเดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคือผังเมืองที่มีการเปลี่ยนไปมันมันมัน

เวลาเราคุยเรื่องลักษณะแบบนี้ทุกจังหวัดมันจะหลายเรื่องปนกัน
เรื่องผังบ้างเรื่องทำประชาพิจารณ์บ้างเรื่องรับฟังความเห็นบ้างนะคะ

ซึ่งเรื่องนี้เรื่องหนึ่งที่พูดถึงคือผังเมือง
แต่คนนอกพื้นที่ฟังมันจะยากนะ
แต่คำถามของเราก็คือว่าตกลงที่ค้านเนี่ยเรา ถอยให้เขาได้แค่ไหน
เพราะคนที่เอาก็มี รัฐบาลก็ยอมฟังแล้ว
แต่คนที่ค้านเนี่ยถอยให้เขาได้แค่ไหนสักครู่ค่ะ
คือเขาชะลอให้แล้วอะเรียนถามครูเฉมก่อน

เขาก็บอกว่าตามข้อเรียกร้องคือยุติโครงการไปก่อน
แบบเบรกนะครับ ทั้งผังเมืองสีม่วงต้องเบรกนะครับ

แต่เราให้โอกาสว่าถ้าคุณเห็นว่าพื้นที่จะนะ

ทั้งที่ในจังหวัดสงขลามีอุตสาหกรรมสองพื้นที่
ที่มีพื้นที่มาก ตอนนี้ยังต้องการอุตสาหกรรมอีกเยอะที่จะทำได้ที่นั่น
เราไปคิดกันใหม่สิว่าทำไมต้องเป็นจะนะ ทำไมต้องไปทำที่ชายหาด
ทำไมต้องไปทำที่ทรัพยากรมีมูลค่ามหาศาล ทำไมต้องไปทำที่นกเขาที่มูลค่าตัวหนึ่งหลักล้าน
เรามาเริ่มคิดกันใหม่ตรงนั้นว่า เราจะตอบว่า จะทำได้หรือไม่ได้
แต่เราขอร้องว่าคณะกรรมการที่คุณจัดตั้งต้องเป็นที่ยอมรับของผมนะครับ
เพราะที่ผ่านมาเราไม่ยอมรับว่าสอบตมีความยุติธรรมพอที่จะมาเป็น
คนทำงานนี้นะครับผมไม่ยอมรับอย่างนั้นอืมครับผม คืออ่า
งั้นมาบังนีก่อนค่ะบังนีเอายังไงบ้างคะหลังจากนี้
ถ้าเขายอมชะลอแล้วเราเราจะยอมถอยอะไรให้เขาบ้างไหมคะ
หลังจากนี้ก็อย่างอย่างที่ข้อเสนอนะครับคือเมื่อเขาคือให้ยุติ
ให้หยุดให้หยุดโครงการก่อน ไม่ใช่ว่าชะลอแล้วคุณคิดจะทำ ค่ะ
ในขณะที่กำลังคิดอยู่เนี่ยคุณทำต่อไปไม่ใช่นะ
คือคือหยุดเลย หยุดโครงการ แล้วมาเริ่มต้นกันใหม่
มาตรวจสอบว่าตรงนี้เนี่ย แผ่นดินจนะเนี่ยหรือว่าแผ่นดินสงขลาเนี่ย
มันเหมาะกับที่จะทำอุตสาหกรรมไหม นี่บางนี่บางนี่ให้ย้อนกลับไปตั้งแต่ยังไม่ขึ้นโครงการถูกไหมคะ
ใช่คือแค่เอาแค่ความคิดว่ายังเป็นจนะอยู่ไหม
กับโครงการแบบนี้ใช่ไหมคะ คือไม่เอาว่าอ๋อหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะมาจัดเวทีกัน ใช่ใช่
ไม่ใช่ ถ้าจะจัดคือไปคิดกันใหม่เลยว่าเป็นจนะอยู่ไหม
ถูกต้องต้องคิดกันใหม่เลยว่า เขาจะเขาจะไม่ให้บังหรือเปล่าคะ?
เขาจะไม่ให้บังขนาดนั้นหรอคะ เขาเขามา เขามากันไกลแล้วเหมือนกันนะ ก็
ก่อนที่คุณมาไกลทำไมคุณไม่จัดการทำอย่างนี้ซะก่อน
ก่อนที่คุณจะมาไกลอะ
ทำไมไม่มีให้มีประชาชนมีส่วนร่วมก่อน
ก่อนที่จะมาไกลค่ะคุณมาไกลแล้วคุณคุณต้องกลับไปอีกดิ
คุณต้องกลับไปเพราะว่าตอนที่คุณมาไกลเนี่ยคุณมาแบบไหน
คุณมาแบบประชาชนไม่มีส่วนร่วม ตรงนี้แหละหนักเลย
ในเมื่อคุณมาแบบไม่มีประชาชนส่วนร่วมเนี่ยประชาชนไม่มีส่วนร่วมเนี่ย
แล้วทีนี้ประชาชนเนี่ยจับเท็จได้ จับเท็จคุณได้ว่าสิ่งที่คุณ
คุณส่งข้อมูลไปให้กับ อ่าส่วนกลางและส่วนกลางมีมติ
ครมออกมาเนี่ย เท่าเท่ากับว่าที่ทั้งครูเฉมแล้วก็บางนีบอกดิฉันเนี่ย
ก็คือว่า แม้กระทั่งที่ครูเฉมบอกก็คือหยุด
แล้วเริ่มใหม่คำว่าเริ่มใหม่คือเริ่มคิดใหม่หมดเลย
ว่ายังเป็นจนะไหม โอ้โหแล้วโอ้โห ยังเป็นจนะอ่าใช่
แล้ว มันจะย้อน เขา จะยอมย้อนกลับไปเหรอคะ มันไม่โอ้โห หรอกครับก็มันต้องย้อนกลับไปเพราะว่า
อ่า เหมือนกับถอนธงก่อน อ่า เอาธงออกก่อนว่าสมมติว่าตอนเนี้ยอ๋ออ๋อ เข้าใจเข้าใจ
ยังไม่มีเป้าหมายที่ไหนเลยว่าที่จะไปทำอุตสาหกรรมต้นแบบนี่แหละ
แต่มันจะเป็นอุตสาหกรรมต้นแบบไม่ใช่จนะไม่ใช่สตูนไม่ใช่นารา
พื้นที่ตรงไหนที่เหมาะสมทีนี้คุณมาทำที่ชนะก่อนเลย
ครับผมแฟร์ อ่าเอางี้คือดิฉันเนี่ยมีเวลาไม่พอแต่ได้ได้แนวคิดคือเบื้องต้นเนี่ยนะคะคือชะลอแล้วนะคะรัฐบาลยอมชะลอนะคะแล้วจะมีการลงพื้นที่ในอีกสองวันข้างหน้า
เรียนไม่แน่ใจว่าจังหวะการลงพื้นที่ตอนนั้นจะสามารถได้ข้อตกลงนี้หรือเปล่า
แต่เอาเป็นว่าจะเป็นหนึ่งเรื่องที่ที่ตามต่อกันแล้วกันขออภัยเวลาน้อยนะคะ
ยังไงขอบคุณนะคะที่วันนี้มาออกรายการเพราะว่าอยู่กันมาตั้งแต่วันที่สิบแล้วเนาะรอบนี้นะคะ
ขอบคุณทั้งสองท่านค่ะขอบคุณค่ะ

คุณผู้ชมคะเรื่องใหญ่แต่ว่าอาจจะไกลไกล ไกลความรู้สึกของเราซึ่งไม่ได้อยู่ที่สงขลาสักเท่าไหร่นะคะ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้กลับมาเป็นประเด็นอะไรคุณผู้ชมรอติดตามนะคะ